รับเลยนะฮะว่าคนไปเที่ยวถ้ำนาคาที่อุทยานแห่งชาติภูลังกาที่บึงกาฬกันเยอะเลยนะครับ
แต่เมื่อวานมันเกิดเหตุที่ว่านักท่องเที่ยวขึ้นไปเยอะลงมาไม่ทัน
ฟ้ามืดแล้วลงมาไม่ทันติดค้างอยู่ที่ภูลังกาเนี่ยนะฮะ
นี่เป็นภาพบรรยากาศคลิปที่นักท่องเที่ยวเขาถ่ายมาบอกโอ้โห
เมื่อวานนี้นะฮะคนเยอะขนาดนี้คุณ ต้องเดินในทางแคบๆที่แบบว่าต้องสลับกันเดินต่อคิวกันเดิน
และบางจุดนะรอกันเป็นชั่วโมงชั่วโมงกว่าจะได้เดินผ่านไปเนี่ย
โดยเฉพาะมีจุดหนึ่งก็คือบันไดแดง
บันไดแดงเป็นบันไดชันนะฮะที่คนขึ้นก็ต้องขึ้นทีละคน
ถ้าขึ้นไปฝั่งที่จะลงมาก็ลงไม่ได้ก็ต้องรอก็เหมือนการจราจรติดขัดนะคุณ
เขาบอกโอ้โหรอตรงนี้ติดขัดตรงนี้เป็นชั่วโมงเหมือนกัน
แล้วก็จุดหน้าถ้ำนาคาเขาบอกว่าต้องต่อคิวเข้าถ้ำ สองถึงสาม ชั่วโมงในการต่อคิว
แล้วมันเป็นเหตุการณ์ที่เมื่อวานเนี่ยโอ้โหสองทุ่มเนี่ยทีมข่าวได้รับแจ้งจากนักท่องเที่ยวที่ขึ้นไปที่ถ้ำนาคาบอกว่า
ยังมีนักท่องเที่ยวติดค้างอยู่บนถ้ำเนี่ยบนดอยเนี่ยบนเขาเนี่ย หลายร้อยคน
กลายเป็นเหตุการณ์ชุลมุนวุ่นวายแล้วครับ แล้วก็เมื่อคืนนี้นะฮะทางผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬนะฮะทราบเรื่อง คือผู้ว่าสนิทขาวสะอาดก็บัญชาการเลยฮะให้เจ้าหน้าที่เนี่ยต้องช่วยเหลือนำนักท่องเที่ยวลงมาอย่างเร่งด่วน
เพราะว่าถ้านักท่องเที่ยวติดค้างอยู่ด้านบนมันมืดตื้อแล้วอ่ะนะฮะลงมาไม่ทันฟ้ามืดเนี่ยโอ้โหแล้วจะอยู่กันยังไงก็ต้องระดมกำลังเจ้าหน้าที่เลยครับขึ้นไปเลยนะฮะไปกู้ภัยคอยให้การช่วยเหลือนะครับนักท่องเที่ยวบางคนเนี่ยที่ลงมาได้นะลงมาทันฟ้ามืดเนี่ยก็บอกแบบนี้บอกว่าโอ้โหขึ้นไปตั้งแต่๗โมงครึ่งอ่ะคุณไปตอนเช้าอ่ะ๗โมงครึ่งแล้ว
ก็เริ่มลงจากเขาเนี่ยเวลาประมาณสามโมงแต่ทีนี้กว่าจะมาถึงข้างล่างเนี่ยสามทุ่ม เพราะอย่าง ที่บอก มันมีจุดติดขัด ไม่ว่าจะเป็นทางเดินหรือบันไดแดงหรือ ว่าการรออยู่หน้าถ้ำเพื่อรอเข้าไปชมเนี่ยนะฮะและคาดว่าน่าจะมีนักท่องเที่ยวติดค้างอยู่อีกห้าร้อยคนลงมาไม่ได้ แม่ค้าลอตเตอรี่บอกว่าเหตุการณ์นี้เกิโอ้โฮ ไปตั้งแต่เจ็ดครึ่งอะนะ เออค่ะ ค่ะอืม ดขึ้นเพราะนักท่องเที่ยวเยอะมาก น่าจะประมาณ สองพัน คนได้เมื่อวาน ปกติเนี่ยอาจจะมีห้าร้อยค่ะ อืม

หรือบางคนที่อาจจะไปรอดูวิวพระอาทิตย์ตกเนี่ย มันจะลงไม่ทัน ดังนั้นต้องดูแลเรื่องนี้ด้วย การจำกัดจำนวนนักท่องเที่ยวการแก้ปัญหานี้ ตอนนี้รอรายงานมาจากทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะทางอุทยานเองหรือว่าทางจังหวัดด้วยนะครับ เพื่อที่จะปรับระบบการบริหารจัดการ ปรับปรุงให้มีประสิทธิภาพมากยิ่ง ใช่
ขึ้นนะครับ เรื่องนี้นางรัฐมนตรีบอกว่าต้องกำชับหัวหน้าอุทยานแห่งชาติภูลังกาด้วยนะ แล้วก็กำชับพูดคุยกับไกด์อาสาที่พานักท่องเที่ยวขึ้นไป ให้ปฏิบัติตามระเบียบอย่างเคร่งครัด เพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้อีกนะครับ ถ้ายังปฏิบัติไม่ได้ก็ต้องมานั่งพิจารณาตำแหน่งหัวหน้ากันใหม่ นี่ รโอ้โฮ เรียบร้อย ค่ะ อืมัฐมนตรี เนี่ยขู่ไว้เลย นะครับ เออดีไม่มีใครเป็นอันตราย นะ ค่ะ